นี้กันหน่อยเรื่องนี้ ไม่รู้นะแต่ขวัญมองว่ามันเป็นภัยที่ใกล้ตัวเรามาก
โดยเฉพาะสุภาพสตรีอย่างเรา และคุณผู้ชมด้วย เวลาอะไรเสียในบ้าน ครับ
อะน้ำแข็งเราต้องจ้างช่างข้างนอกใช่ปะ จ้างช่างเข้ามาและถ้าเราอยู่บ้านคนเดียว อ่า ใช่ ใช่ ๆ
อันตรายนะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมสะเทือนขวัญที่ผู้หญิงคนนี้
ไปจ้างช่างประปาปรากฏโดนฆ่าตายอยู่ในบ้านเลยนะคะเพียงเพราะอยากจะชิงทรัพย์
คือเหตุการณ์นะคะคุณผู้ชมคะมันมาตั้งแต่วันที่สามธันวาก็คือวันเสาร์นั่นแหละที่ผ่านมา
ตำรวจเนี่ยเขาไปพบว่ามีผู้เสียชีวิตในบ้านพักหลังหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านย่านถนนคลองลำเจียกเขตบึงกลุ่มค่ะ
ผู้ตายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอดีตของพนักงานสายการบินนะคะอายุห้าสิบสี่ปีแล้วสภาพตอนที่ไปเจอคือเสียชีวิตนอนคว่ำหน้า
อยู่ในห้องน้ำชั้นล่างของบ้าน มือกับเท้าเนี่ยถูกมัด ที่เราจำลองภาพเหตุการณ์มาให้ดูคือช่างประปาคนนี้ อ่า ครับ
เธอเนี่ยถูกคือเรียกจ้างมาเพื่อจะให้มาซ่อมท่อประปา ตอนที่เขามาถึงเขาจอดรถหน้าบ้านเดินเข้าไปในบ้าน แล้วจะเข้าไปซ่อมท่อประปาให้เธอ
แล้วกลายเป็นว่ามันเกิดการต่อสู้ซึ่งกันและกันเขาก็เลยฆ่าปิดปากผู้ตายนั่นเองค่ะ
ถามว่าแล้วมีคนมาเจอศพได้ยังไงญาติบอกแบบนี้ว่าเรื่องของเรื่องคือมีการนัดหมายจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน
แต่ติดต่อผู้ตายไม่ได้ก็เลยตัดสินใจเดินทางมาหาที่บ้าน
พอเปิดบ้านเข้าไปตกใจผงะเลยนะคะเพราะเจอตัวผู้ตายเนี่ยนะคะถูกฆ่าเสียชีวิตอยู่แล้วแล้ว
สภาพน่ากลัวมาก มือกับเท้าถูกมัดเทปกาวพันรอบลำคอ และร่างกายยังถูกแทงหลายแห่งด้วยนะคะ
ที่สำคัญรถเก๋งคันหนึ่งค่ะเป็นรถเก๋งสีน้ำเงินของคนตายหายไป
ญาติก็ต้องสงสัยแล้วแหละว่ารถเก๋งหายไปได้ยังไง
เพราะคนตายถูกฆ่าตายอยู่แบบนี้แสดงว่ามีคนเอารถไปด้วยค่ะ
ยังรวมไปถึงทรัพย์สินมีค่าต่างๆมากมายของคนตายหายไปนะคะ
เจ้าหน้าที่ไล่ไปเลยดูกล้องวงจรปิด
ย้อนกลับไปดู สามสิบ พฤศจิกายนบ่ายโมงห้าสิบ บ่ายโมงห้าสิบนะ
ผู้ชายคนหนึ่งขับรถเก๋งสีขาวมาจอดหน้าบ้าน
แล้วเข้ามาในบ้านหลังจากนั้นสามชั่วโมง
ขับรถผู้ตายคันสีน้ำเงินออกไปแล้ว อ๋อนี่

กล้องของหมู่บ้านหมู่บ้านหลังนี้เป็นหมู่บ้านใหญ่นะคะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ออกไปแล้วนะคะ ครับครับ
แล้วคือนี่คันนี้เลยคันนี้เลย

คือตำรวจแกะลอยไปหารถก่อนเพราะรถหายใช่ไหม
ก็ไปรู้เลยว่ารถมาอยู่แถวนี้
ซึ่งแถวนั้นเป็นบ้านของนายวิรุธบุงพุกหรือนายโยค่ะอายุยี่สิบแปดปี
ขับรถเก๋งคนตายออกไปค่ะ
เจ้าหน้าที่เลยเข้าไปจับกลุ่มนายโยนะคะที่บ้านพักในหมู่บ้านบางบัวทองที่นนทบุรี

เพราะเรียกผมมาซ่อมท่อปลาปลาที่บ้านหลายครั้งแล้ว
ตอนแรกจริงก่อนหน้านี้ติดต่อผ่านบริษัทคนกลาง
ตอนหลังผู้ตายเนี่ยโทรหาส่วนตัวให้มาซ่อมเลย
แล้วก็ยังจะแนะนำให้ไปซ่อมบ้านของคนในหมู่บ้านด้วย
วันเกิดเหตุก็อย่างที่เขาอย่างที่ขวัญเล่าแหละ

ตอนนั้นเห็นตอนที่คนตายกำลังจะโอนเงินให้ในไอแพท
เหลือไปเห็นยอดเงินเกิดความโลภ
แล้วเห็นรหัสที่กดโอนเงินอีก

เขาบอกตอนหนีไปเนี่ยกดเงินสดออกจากบัญชีของผู้ตายไปหกหมื่นนะคะ
แล้วก็มีการโอนเงินจากเครื่อง ไอแพด ไปอีกสี่แสน

และมีส่วนหนึ่งที่เอาไปเล่นพนันออนไลน์ด้วย

ชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ
คุมตัวฝากขังที่ศาลอาญารัชดาค่ะ

ว่าปกติอาเป็นคนระแวดระวังนะ
จะไม่ได้อนุญาตให้ใครเข้าบ้านได้ง่าย

แต่นายโยเนี่ยเป็นช่างประปาที่อาไว้ใจ

อยากให้คนร้ายได้รับโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตค่ะ
เพราะเป็นการก่อเหตุฆ่าอย่างโหดร้าย
ไม่ให้อภัยนะคะและไม่อโหสิกรรมด้วย